มาดูเหตุการณ์ไฟไหม้ที่บ้านแล้วก็ที่เปิดเป็นร้านซ่อมรถ
มันมีที่มาที่ไปของไฟไหม้ครั้งนี้
มันไม่ใช่พวกไฟฟ้ารัดวงจรลืมจุดทูปทิ้งไว้อะไรแบบนี้เลยเหรอ?
เจ้าของบ้านเป็นคนจุดไฟเผาเอง
มันเกิดจากอะไรแต่แน่นอนมันมีฤทธิ์สุราเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะไฟมันเผาผลาญ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการดับเพลิงครั้งนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะ
สำหรับที่บ้านหลังนี้ที่เปิดเป็นอู่ซ่อมรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกุศลรวมใจถ้ำพนราที่อำเภอถ้ำพนรา
จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยคุณ
ช่วยกันนำน้ำที่อยู่บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุ
แล้วก็น้ำจากรถกู้ภัยมาช่วยกันดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้าน
บ้านหลังนี้เปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
เป็นบ้านของนายเกียรติศักดิ์บุญสนอง
นายเกียรติศักดิ์นี่แหละเป็นคนจุดไฟเผาบ้านด้วยตัวเองคุณ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ตำรวจสพถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เข้าตรวจสอบ
บ้านหลังนี้อยู่ติดถนนสายโคกเคียนที่คลองเลที่ตำบลดุสิต
ไฟโหมลุกนะฮะเพราะว่ามีแหล่งเชื้อเพลิงอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบนซินนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันดับไฟนานร่วมชั่วโมงไฟจึงสงบลงนะฮะข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านถูกไฟเผาวอดแล้วครับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ช่างรวมถึงรถจักรยานยนต์ที่อยู่ในร้านที่เอามาซ่อมเนี่ยถูกไฟเผาไหม้พังเสียหายสามคันครับ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เชิญตัวนายเกียรติศักดิ์บุญสนองเจ้าของบ้าน
และนางสาวลักษณ์บุญสนองภรรยาเจ้าของบ้าน
ไปสอบสวนที่โรงพัก แยกกันสอบคนละห้องเลยนะคุณนะ
เพราะถ้ามาจับมาสอบห้องเดียวกันทะเลาะกันตายเลย
เพราะก่อนหน้านั้นทะเลาะกันอยู่แล้วนะครับ
โดยนายเกียรติศักดิ์ผู้เป็นสามียังอยู่ในอาการมึนเมาให้การนะครับว่า
เขาก็อยู่กินกับนางสาวลักษณ์ภรรยามานานนับสิบปี

แต่พอเมื่อวานนี้แหมทำงานมันก็เหน็ดก็เหนื่อยใช่ไหมคุณ
ซ่อมรถจักรยานยนต์ให้ลูกค้าเสร็จตกบ่ายสามโมงเย็น
อ้าว คลายเครียดกันหน่อยไหมเพื่อน
ก็เลยชวนเพื่อนบ้านชวนญาติรวมสามคน
มานั่งกินเหล้าที่สาราข้างบ้านกินกันจนดึกแหละ
ทีนี้ภรรยาไม่พอใจเดินมาต่อว่า
บอกว่าหยุดกินกันได้แล้วหยุดตั้งวงกันได้แล้ว
ข้าวของก็ยังไม่เก็บเลยอุปกรณ์ช่างก็ยังไม่เก็บเลย

พอพูดมาแบบนี้ถามว่าตัวสามีพอใจไหม
ไม่พอใจสิฮะมาไล่ฉันมาไล่ผมต่อหน้าเพื่อน

ผมก็เลยมีปากเสียงกับภรรยาอย่างรุนแรงนะครับ
หลังจากนั้นตัวเขาก็เดินเข้าไปในบ้านเลยนะคุณนะ
ตอนนั้นเมาอยู่ด้วยนะฮะสติมันเหลือครึ่งเดียว
ก็เลยนำไฟแชคมาจุดไฟเผาบ้านตัวเขาเองซะเลย

และขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้
ปรากฏว่าภรรยาได้วิ่งออกมาจากบ้านเอาตัวรอด
ส่วนตัวของคนจุด คือนายเกียรติศักดิ์เนี่ย ด้วยฤทธิ์เมาฮะ
ก็ยังทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นได้แต่ยืนดูไฟที่กำลัง
แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเช้านี้
หากพบว่ามีพยานหลักฐานเชื่อมโยงเกี่ยวข้องในการกระทำความผิด
ก็จะเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไป
แต่คดีนี้ก็ทางตัวเจ้าของบ้านเองรับสารภาพนะ
บอกว่าเมาล้วนโมโหภรรยาอีกต่างหาก
จุดไฟเผาบ้านตัวเองซะเลยนะครับ